ชาวบ้านเขามาขอโชคขอลาบกับหลักกิโล
ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นหลักกิโลเฮียน
มีอะไรเด็ดนั้นติดตามในช่วงส่องทั่วไทย
ตามมาจ้ะใครอยู่แถวไหนอะไรยังไง
ไม่ต้องตกอกตกใจเราพาไปแน่นอนนะคะ
ไปสำรวจหลักกิโลเมตรที่มาให้โชคตรงนี้
เขาบอกว่าให้โชคมาแล้วสองงวดติด

ดูพวงมาลัยดูผ้าสามสีเจ็ดสีดูของเส้นไหว้

เยอะมากเยอะอะไรขนาดนั้น
บอกก่อนว่าหลักกิโลเมตรนี้อยู่ที่
กิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ถนนสายศรีขอรภูมิสนมรัตนบุรี
พื้นที่ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
หลักกิโลนี้สร้างความโด่งดังและฮือฮามาแล้ว
ก็คืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนและหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา

ใช่คุณคะเลขหลักกิโลนี้ทำให้ชาวบ้านเขาแบบ

ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของหลักกิโลนี้แพร่กระช่อนออกไป

ชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางไปกราบไหว้กันเยอะแยะมากมาย
รวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็นำสิ่งของมา
อย่างพวกขนมเอ่ยน้ำแดงเอ่ยเสื้อผ้า
มีแตงโมด้วยนะ แต่เอามาทำอะไร เอามาขาย แตงโม เอามาทำไม

ที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะขนมเอยเสื้อผ้าแตงโมน้ำแดงก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้มาแก้บนนะคะเอามาขายและที่สำคัญพลาดไม่ได้ก็คือ
สิ่งที่ต้องขายที่นี่คือ ถูกต้องค่ะนั่นแหละ แผงลอตเตอรี่
และนอกจากตรงศาลหลักกิโลแล้วเขาบอกว่าใกล้กันเนี่ยยังมีศาลเจ้าปู่
ซึ่งเขาจะมีการประกอบพิธีบวงสวงขึ้นศาลหลังใหม่ในวัน
อันนี้คือเหมือนเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ แต่ ว่าเป็นการขึ้นศาลใหม่ให้กับเจ้าปู่ อ๋อ ค่ะ
เอาจริงหลักกิโลเฮียนที่เราเคยพูดถึงตอนแรกแรกสุดถ้าผมจำไม่ผิด
มันเคยอยู่ข้างถนนนั่นแหละแล้วเหมือนกับว่าตรงนั้นเออขยับเข้าไปหน่อย
คือไปตั้งสารใหม่ที่ทำเหมือนคล้ายกับหลักกิโลเมตรที่อยู่ตรงถนน
เพราะไม่อยากให้ประชาชนไปกราบไหว้อยู่ข้างทาง

สารนี้ก็ตั้งใหม่แล้วนะแล้วเดี๋ยวจะตั้งสารใหม่อีกนะ

เรื่องความเชื่อว่ากันไปต้องใช้วิจารณญาณส่วน